คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นี่วงจรปิดมัดตัวเลยแน่นหนา
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความรุนแรงในครอบครัว
เมื่อทางด้านของหลานเขยค่ะบุกเอาปืนไปจ่อยิงทางด้านของน้าของภรรยา
คุณผู้ชมคือเป็นน้าเมียเอาง่ายน้าเมียของตัวคนก่อเหตุ
แล้วท่าทีการเดินไปลองไปดูว่าลักษณะเตรียมมาก่อเหตุหรือไม่ค่ะ
คือทั้งความอุกอาจ ทั้งความโหดในสิ่งที่เขาทำเพราะอะไรคุณผู้ชม ครับ
ขวัญบอกว่ามันโหดเพราะเขาไม่ได้ยิงแค่นัดเดียว
พอคนที่ถูกยิงเนี่ยล้ม
ลงไปแล้วคนตายล้มแล้วยังยิงซ้ำนะคุณ
และหันปากกระบอกปืนไปยิงญาติที่นั่งอยู่ด้วยกันกับคนตายด้วยนะคะ

นายมาเลสุขสวัสดิ์หรือชื่อเล่นว่าในเขตอายุ สามสิบแปด ปี

เดินดุ่มเข้าไปแบบเหมือนใจเย็น
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเมียของตัวเขานี่แหละค่ะ

จ่อยิงแบบทางด้านของนายอนุรักษ์เนี่ยคนตายไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะ

เดินดุ๋ยเข้าไปเสร็จระหว่างที่กำลังนายอนุรักษ์เนี่ย
คนตายเขานั่งคุยอยู่กับญาติ
พอเอาปืนยิงใส่ในอนุรักษ์สองนัดปุ๊บ
นายอนุรักษ์ล้มลงเขาหันไปยิงใส่ญาติที่ทางคนตายเนี่ยนั่งคุยอยู่ด้วย

โชคดีของญาติคนนี้คือกระสุนมันขัดลำกล้อง

จังหวะนั้นแหละวิ่งหลบหนีออกมาก็เลยทำให้รอดมาได้
ในขณะเดียวกันตัวผู้ก่อเหตุ
หันไปยิงคนตายต่ออีกสามนัด
แล้วเดินกลับขึ้นรถขับรถหลบหนีออกไปค่ะ
ในเขตเนี่ยอย่างที่บอกมีศักดิ์เป็นหลานเขยของนายอนุรักษ์คนตาย
และสองปีก่อนที่ผ่านมาเคยทะเลาะกันในวงเล่า
และต่อมาเนี่ยคือทางด้านของเมียของนายเขตเนี่ยหรือว่านายมาเล
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะงงในเขตหรือนายมาเลเป็นคนเดียวกันนะคะ

ก็สอบบรรจุราชการได้ย้ายไปอยู่นราธิวาสไม่ได้เจอกัน
จนกระทั่งกลับมาวันเกิดเหตุนั่นแหละมีการทำบุญศาสตร์เดือนสิบ
สุดท้ายมาถามหาค่ะถามหาน้าเมียของตัวเองแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังไล่จากกล้องวงจรปิด
ตามหาประสานตำรวจในพื้นที่
หลังก่อเหตุทราบว่าตัวในเขตขับรถหลบหนีไปทางอำเภอปากพยูน
มุ่งหน้าอำเภอสิงหนครสงขลานะคะคาดว่าเขาอาจจะกลับไปที่นราธิวาส
เดี๋ยวต้องมีการตั้งด่านสกัดจับจริงตำรวจตั้งด่านแล้วแหละ
แต่เดี๋ยวต้องประสานหน่วยงานในพื้นที่อีกต่างหากด้วยนะคะตามจับตัวให้ได้ค่ะ
บ่ายสองโมงสี่สิบสามนาทีคุณผู้ชมครับ